มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะเรียกว่ามาหัวเราะเอิกอาร์กับพี่เอสุภาชัยดีกว่า
ตอนนี้เป็นดาราสาวท่านหนึ่งแล้ว
คุณผู้ชมงานไหนงานนั้นพี่เอจัดเต็มจริงค่ะ
พาไปดูแฟชั่นนะคะของพี่เอโอ้โหนี่
ตั้งแต่ชุดนี้เลยนะคะเดรสสีชมพูหวานแหววประชันแม่อ้ำ

ถัดมาเปิดตัวคลินิกค่ะคุณผู้ชมพี่เอมาในลุคนี่เลย

อันนี้ก็อีกงานหนึ่งนี่ต้องจือปากด้วยนะคะรวบตึงค่ะ
อีกงานค่ะเปิดตัวคลินิกเจ้าหญิงเอลซ่ามาเลยค่ะ

หรือว่าจะเป็นวันสบายสไตล์แฟชั่นริมหาดแม่เอนะคะ
นี่สวยโดดเด่นอลังการงานสร้างล่าสุด
ที่พี่แจ๊กรีนไปเจอมาเดรสดำโอ้โห
สีดำหน้าหลงไหลชวนมองมาเตอร์ไพรส์กัน

ก็คือก็ถามแม่แม่สวยขนาดนี้มีแฟนหรือเปล่า

คบมาหมดทั้งผู้ชายรวยผู้ชายจน

สุดท้ายก็คือเราต้องรักตัวเองรักเพื่อนฝูงดีกว่า

อยากเลี้ยงข้าวมาเลยเชอรี่นะคะ

งานง่ายๆ สบาย ๆ เป็นไงบ้างคะวี เป็นกันเองทั้งนั้นใช่ไหม โอ้โห นี่คือพี่

เมื่อสุริยนต์ยามสนทะยา

ตอนตอนกาบินมาบินมา

คือเจอพี่เอแล้วเราได้พลังบวก
ได้แบบว่าความอารมณ์ดีความสดใส
คุณผู้ชมคือดูทีวีสมัยนี้อย่าไปเครียดมาก